ว่างจากงานวานไทยจะร้อง
มาลัยใบข้าวห้อยคอสาวจำปา
เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่ง
นุ่งผ้าถุงไทยเดิม
หน้าสวยด้วยแดดแรง
แก้มแดงไม่แต่งเติม
เจ้าไม่เคยเหิมเติมต่อดินสอ
ช่างขยันการเรือน
มีแช่เชื่อนหน้าที่
สิ่งที่ดีที่คว
เฝ้าถนอมหอมนวลหอมหวนทวน
ลงทุ่งหนุ่มก็มุ่งหมายปอง
คำลงก็เข้าเรือน
ฟังแม่เตือน

หากมีชายไม้ปอง
ระวังเจอของเหลือเด้
แม่ดอกบัวที่อยู่ในสา
จะบานคอยพระหรือบานคอยเน
ถ้าบานคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพ
คอยได้ไหมคนดี
พ่อเคยพูดหลายที
คิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณที่แล้ว
หากเลือกวัวดูหางแม่เลือกนางดูแม่
นั่นแหละแน่เข้าที
บ้านเรือนสาตา
พูดจาสนอดี
ตำน้ำพริกทุกที

จนทุ่งสะเทือน